ดูหมอปลางานชุกอย่างที่ผมโปรยเอาไว้นะฮะตอนตอนนี้นอกจากจะพิสูจน์โคตรพลอยแล้ว
งานงานประจำก็เข้าก็คือต้องไปไล่ผี
แล้วปรากฏว่า ผู้หญิงชาวเมียนมาคนนี้ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนี้ฮะ

ทำอะไร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวบ่ถูก

แรงไม่เยอะว่ะ
แรงมันเยอะกว่า
ครับ

โดนแล้ว เสียโดนแล้วเสีย
เห็นไหมล่ะผู้ชายสองสามคนยังจะเอาไม่อยู่เลย
แรงเยอะมากนะ ใช่ฮะเธอชื่อนางสาขอไปฮะนางตูซา
ชื่อแปลกนะฮะไม่คุ้นหูเพราะว่าเธอเป็นชาวเมียนมาครับ
สามีกับลูกเนี่ยเล่าบอกว่านางตูซาส่งเสียงกรีดร้องดังลั่น
อยู่ในบ้านเอื้ออาทรย่านคูบอนที่อาศัยอยู่มากว่าสองเดือนแล้ว
หลังจากหลานเนี่ยเห็นเงาดำมายืนอยู่ในบ้านนางตูซาก็มีอาการผิดปกติมาโดยตลอด
เนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวษีไปถึงนะครับ
แล้วก็ให้ทีมงานช่วยกันจับแล้วหมอปลาก็ใช้มือเห็นไหม
จับที่ศีรษะไว้นางตูซาก็ยิ่งดิ้นขัดขืนจนลงไปดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่พื้น
ระหว่างหมอปลาทำพิธีนางตูซาเหมือนจะพยายามพูดอะไรบางอย่าง
โดยบอกว่าเธอเนี่ยชื่อพริกนะนะฮะมาอยู่ในร่างนางตูซาเพราะว่าชอบร่างนี้นะครับ
นายอามินเป็นสามีของเธอเนี่ยเล่าทั้งน้ำตาเลยหลังจากภรรยามีอาการประหลาดนะ
ขายโรตีไม่ได้เลยต้องหยุดไปสองเดือนแล้วนะครับต้องคอยมาดูแล
แล้วก็ จะขอดื่มแต่น้ำทั้งวันเมียขอดื่มแต่น้ำทั้งวันไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
จนต้องเอาทองที่เก็บไว้สามบาทไปขายได้เงินมาหกหมื่นกว่าบาทนะ
ก็มาใช้จ่ายจนหมดแล้วนะฮะเพราะพาไปหาหมอทั้งหมอแผนปัจจุบันไปห้าครั้ง
หมอก็บอกหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอผีร่างทรงอีกสามครั้ง
คราวนี้หมดหลายหมื่นดินะฮะ หลายหมื่นนะฮะ เป็นหมื่นเลยเหรอ
อาการก็ไม่ดีขึ้นแล้วหนักกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ
จนตอนนี้เหลือเงินติดกระเป๋าแค่หกร้อยกว่าบาท
ขณะที่หมอปลายอมรับว่า กรณีของนางตูซาเนี่ย
สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างจริงแล้วอันนี้นะ
บางกรณีที่หมอปลาไประยะหลังบอกโอ๊ยไม่ใช่พงไม่ใช่ผีอะไรนี่
อาการทางจิตเวชแต่กรณีนี้ไม่ใช่ครับลองฟังหมอปลาฮะฮะ
คืออาการนี้มันมีอาการของคนที่มีพลังงานสะสางอยู่ในตัว
ซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์เขาได้
คือข้อสังเกตเขากินน้ำเยอะมาก แค่ระยะสั้นกินไปสามขวด
แล้วตัวของคนในเครือญาติก็มีเจอเหตุการณ์แปลก
ไม่ว่าจะเป็นเงาดำคือหลายคนเจอเหตุการณ์แปลกเคสนี้
เลยเรากล้าบอกว่าเคสนี้มันมีพลังงานสะสาง
ซึ่งผมเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้
หลังจากนางตูซาอาการข้อดูแล้วมันอาจจะสงบลงบ้าง
ทีมงานหมอปลาบอกไปเลยทั้งสามคนพ่อแม่ลูก
ไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนู่น

ซึ่งระหว่างนั่งรถไปนะฮะเขาก็บอกว่านางตูซา
ขอดื่มน้ำอยู่ตลอดเวลาเลย

เดี๋ยวหมอปลาแกก็ตรงไปตรงมานะอันไหนใช่ก็คือใช่